เดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูภาพเหตุการณ์นี้นะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อสองวันก่อนตอนกลางคืนนะคะ
จะเป็นลักษณะเหตุการณ์ที่ชุลมุนวุ่นวาย
แต่ประเด็นของเรื่องก็คือมันเป็นการรุมทำร้ายร่างกายกัน
ฝ่ายหนึ่งสามคนฝ่ายหนึ่งสิบคน
ฝ่ายสามคนบอกว่าก็ขี่รถจักรยานยนต์กันมาดี
อีกฝ่ายนึงอะคว่างขวดใส่เขาก็จอดรถจักรยานยนต์ดู
กลายเป็นว่าถูกอีกฝ่ายหนึ่งรุมทำร้ายเลยค่ะ
เศร้าเศร้า
นี่นะคะจะได้ยินเสียงตะโกนว่าแยกแยกแยกตำรวจมาแล้ว
เพราะว่ามันเป็นการทำร้ายร่างกายกันแบบชัดเลย

สิบเอ็ดกันยายนเป็นถนนเส้นรอบเมืองหนองบัวลำพูอะค่ะ
ช่วงสี่แยกวิทยาลัยเทคนิคหนองบัวลำพูน
นะคะคือคนถ่ายคลิปพยายามจะช่วยพยายามจะห้าม

แต่ก็ไม่ยอมหยุดนะคะไม่ยอมหยุดเลยอะ
เหล็กที่เอามาใช้เป็นอาวุธ
ทีมข่าวตามเรื่องนี้ให้ค่ะไปดูที่จุดเกิดเหตุเลยนะคะตามคลิปนี้เลยค่ะ
ทีมข่าวบอกว่าตอนที่ไปตรวจสอบเนี่ยก็เจอไม้ไผ่ยาวสักประมาณเกือบสองเมตร
ถูกเหยียบอยู่กลางถนน เจอเศษกระจกจากหมวกกันน็อกยังตกอยู่ในที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะ
เป็นไม้ไผ่ยาวแบบนี้ตกอยู่ครับ
จากการสอบถามชาวบ้านที่อยู่ตรงนั้นนะคะ นายถากรสินโสภาเขาก็บอกว่าได้ยินเสียงเหมือนคนร้องเอะอะโวยวายไล่กันมาจากปั๊มน้ำมัน
แล้วก็มาถึงสี่แยกที่เป็นจุดเกิดเหตุตามคลิปภาพเขากับเพื่อนบ้านเนี่ยก็นั่งกันอยู่หน้าบ้านประมาณสักห้าคน
หันไปอีกทีเห็นผู้ชายกลุ่มหนึ่งมีประมาณสิบคน
รุมทำร้ายอีกฝ่ายแต่มันมืดแล้ว
มองไม่ชัดว่าใครเป็นใคร

แต่มันเป็นเรื่องของการรุมทำร้ายกันจริง
คนเจ็บค่ะชื่อว่านายอภิวัฒน์เนธสุภาพอายุสิบเก้า
ถูกตีเข้าที่หัวเย็บไปสามเข็ม
ที่ต้นคอที่ไหล่ขวาก็มีรอยช้ำนะคะ
คือตัวคนเจ็บเขาบอกว่าเขาก็งง
ว่าทำไมถึงมาถูกรุมทำร้ายแบบนี้
คือนายอภิวัตคนเจ็บคนนี้เขาก็เล่าให้ฟัง
ว่าเขาทำงานเป็นลูกจ้างปักเสา

ก็ขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านกับเพื่อนอีกสองคนที่ทำงานด้วยกัน
คือมากับสามคนรถจักรยานยนต์สองคัน
พอขี่มาเรื่อยมันก็เป็นทางปกติที่เคยขี่กลับบ้าน
พอไปถึงจุดที่เกิดเหตุตามคลิปภาพนะคะมีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งตามหลังมา
แล้วคว่างขวดใส่พวกเขาก็เลยจอดรถดูจอดปุ๊บโดนรุมปั๊บเลยค่ะ
จอดปุ๊บโดนเลยไม่มีการถามถ่ายไม่มีการพูดอะไรเลยคือรุมเลยค่ะ
ฝั่งคนเจ็บบอกงงมากตั้งตัวไม่ทันจำอะไรไม่ค่อยได้ด้วยซ้ำ
ไม่รู้ว่าโดนใครทำร้ายบ้างอะรู้แต่ว่าตัวเองเนี่ยโดนรุมแบบเจ็บไปทั้งตัวนะคะ
จำได้ว่าถูกกดหัวลงในน้ำด้วยนะ พยายามจะสู้นะคะ ครับ
เพื่อนอีกสองคนก็เจ็บเหมือนกันนายอภิวัฒน์บอก
ย่าของนายอภิวัฒน์นางพันธ์อายุหกสิบห้าปีบอกตกใจมาก
หลานกลับมาบ้านคือมาฟุบตรงหัวบันไดเลยค่ะสภาพคือเปียกไปทั้งตัว
หัวเนี่ยขี้โครนดำเต็มไปหมดก็รีบพาไปส่งโรงพยาบาล
ย่าก็งงว่าใครมาทำร้ายหลานแบบนี้ปกติหลานก็ทำงานกลับบ้านทำงานกลับบ้าน
อย่างเงี้ไม่เคยมีเรื่องมีราวอะไรกับใครมาก่อนเลยจริงจริงล่าสุดยังไม่รู้ด้วยซ้ำ
ว่ากลุ่มที่มาทำร้ายเนี่ยเป็นใครบ้างอะค่ะครับดูคลิปก็ดูไม่ออกว่าใครเป็นใคร
มันมืดด้วยมันไกลด้วยตอนนี้ก็อยู่ระหว่างติดตามตัวคนที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีนะคะ
ก็เลยคาดว่าเป็นการทำร้ายผิดตัวเพราะว่าในคลิปอะค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ถ้าฟังดีดีมันจะมีช่วงหนึ่งที่ฝั่งคนก่อเหตุเรียกว่าอ้วน ฝั่งคนเจ็บบอกอ้วนไหนอะ
ฝั่งคนเจ็บสามคนไม่มีใครชื่ออ้วนเลยสักคน แต่ฝั่งคนที่ก่อเหตุตะโกนเรียกอ้วนอ้วนแล้วก็ไปทำร้ายเขาอะค่ะ ครับ
นี่นะคะยังไม่รู้ว่าใครเป็นใครเลยยังจับตัวคนก่อเหตุไม่ได้เลยด้วย ครับ แม่ ทุกผู้ชม